มาดูความคืบหน้ากรณีน้องเนิร์สถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
น้องเนิร์สนางสาวณพัทรกนกเกษมโสพลอายุยี่สิบสามปีเป็นผู้หญิงหน้าตาดีนะคะ
แล้วก็ถูกเสียลบหรือนายวัลลบห้วยหงทองใช้ปืนยิงจนเสียชีวิตอยู่ในรถเนี่ยค่ะ
จากข้อมูลเบื้องต้นของตำรวจแล้วก็จากการสอบพยานคนใกล้ชิดของน้องเนิร์ส
พฤติการของเสียลบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะในวันเกิดเหตุเนี่ยช่วงสาย
เหมือนกับว่าน้องเนิร์สไปขนของออกจากบ้านของเสียลบ
เพราะว่าจริงแล้วเป็นแฟนกันคบหากันได้ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วก็ทะเลาะกัน
ก็ไปขนของออกมาคาดว่าหนีหนีออกมาแล้วก็เอาของไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง
พอนายวัลลบหรือเสียลบกลับบ้านไม่เจอก็ตามหา
แล้วก็รู้ว่าน้องเนิร์สไปงานวันเกิดเพื่อนที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งกลางเมืองที่นครปฐม
ก็ขับรถไปไปดักรอรอจนสถานบันเทิงเลิก
ก็ขับรถตามรถน้องเนิร์สมาเห็นน้องเนิร์สไปบ้านเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง
ลบก็ถ่ายรูปเลยว่ารถน้องเนิร์สจอดอยู่ที่บ้านคนนี้
แล้วก็ส่งข้อความไปคุยกับน้องเนิร์สนัดออกมาให้มาคุยกัน
แล้วก็ขับกระบะสีดำเนี่ยค่ะประกบรถน้องเนิร์สมา
แล้วก็ปาดหน้าลงจากรถไปน้องเนิร์สก็เปิดกระจกรถ
แล้วก็คุยกันสุดท้ายก็คือเสียลบใช้ปืน
ยิงน้องเนิร์สไปเจ็ดนัดโดนตัวน้องเนิร์สสามนัด
จนน้องเนิร์สเสียชีวิตคารถแบบนี้ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนนาขุมนาสร้าง

วันนี้ค่ะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปที่สพเมืองนครปฐมนะคะ
ก็คือไปจำลองเหตุการณ์วันเกิดเหตุนะคะ
มีพลตำรวจรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดนครปฐมเป็นคนเล่าเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุให้ฟัง
พลตำรวจรีคำรณบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
มีคนใกล้ชิดของเสียลบเนี่ยติดต่อเข้ามา
ว่าเสียลบจะมอบตัวแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มอบตัวเลยนะคะ
ชุดสืบสวนของสพเมืองนครปฐมยอมรับว่ารู้ทุกความเคลื่อนไหวของเสียลบหมดแล้ว
แต่ติดที่ยังไม่สามารถจับตัวได้เท่านั้นเอง
กบดานของเสียลบน่าจะยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
ถ้าออกนอกพื้นที่ก็น่าจะเป็นระแวกใกล้เคียงกับจังหวัดนครปฐม
พฤติการในการก่อเหตุของเสียลบเนี่ยน่าจะลงมายืนคุยกับน้องเนิร์สคุยกันก่อน
แต่ระหว่างคุยอาจจะไม่พอใจก็เลยใช้ปืนจ่อยิงเข้าไปในรถ

ส่วนผู้ร่วมขบวนการจะมีไหมเนี่ย
ทางตำรวจเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นเสียลบลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียวนะคะ
ก็ผู้ตายก็ไปไป ไปเที่ยวมาแล้วก็มาพักบ้าน บ้านคนสนิทนะครับแล้วก็ผู้ตายก็ทราบว่า ผู้ต้องหาก็ทราบว่าผู้ตายมาบ้านคนสนิทก็ตามมาแล้วก็ คุย
โทรศัพท์กันว่าให้ออกมาคุยข้างนอกแล้วก็มาถึงตรงเนี้ยนะครับก็น่าลักษณะที่เกิดเหตุนะครับน่าจะมี
การ คุยกันก่อนนะครับคุยกันนะครับแล้วอาจจะคุยกันไม่ไม่ลงตัวหรือไงก็ตามเนี่ยก็
น่าจะเป็นการ ยืนนะฮะ
ผู้ต้องหายืนแล้วก็ผู้ต้องหาผู้ตายอยู่ในรถ

น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่แต่อย่างไรก็ตามต้องดูผลพิสูจน์จาก
จากพิสูจน์หลักฐานเจ็ดก่อนนะครับ
ตรงจุดที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้
ตรงนี้ไม่มีฮะตรงนี้ไม่มีแต่แต่ในบริเวณอื่น
มีรายงานไหมครับว่าเขาทำเพียงคนเดียวหรือว่ามีใครในในเบื้องต้นนะฮะ

ทราบว่า คนเดียวคนเดียวครับ
คือถ้าดูจากแผนประทุศกรรมดูเหมือนว่าน่าจะวางแผนมาก่อน
ถึงกับวางแผนนะฮะไม่ถึงกับเป็นการวางแผนมาก่อน อาจจะเป็นเหตุปัจจุบันทันด่วนอะไรประมาณนั้นนะครับครับ
เนี่ยค่ะวันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปจำลองเหตุการณ์นะคะ

คือชาวบ้านคิดว่าจับตัวเสียลบได้แล้ว

แต่พอเจ้าหน้าที่ไปทำความเข้าใจไปคุยกับชาวบ้าน

คือชาวบ้านนึกว่าไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นึกว่าเอาเสียลบมาด้วยอะไรแบบนี้
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับชาวบ้านคนนึงค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงตีสองเกือบเกือบตีสามเขาเห็นนะ
เขาเห็นรถสองคันมาจอดตรงจุดเกิดเหตุ
ทั้งสองคันสตาร์ทรถทิ้งไว้

แล้วเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ก็ออกมาดูเห็นรถกระบะรีบขับออกไปแบบ

ส่วนตัวผู้หญิงพอเดินไปที่รถเนี่ย
ก็เห็นเนี่ยกระจกโอ้โหแตกเกลือนลงมา

ไปทางเบาะนั่งข้างคนขับ
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจคุณพี่คนนี้แหละค่ะ
ได้ยินเสียงปืนครับ ครับผม

ครับ อ่า ประมาณ ตีสองตีสองห้า
สิบห้าประมาณเนี้ยครับ

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนนะครับ

รถผู้หญิงเขาจอดอยู่คันเดียว

แต่ไม่เห็นรถอีกคน

แต่เราไม่เห็นรถของคนที่ยิง ไม่เห็น

ออกมาก็เห็นรถคนตายจอดอยู่คนเดียวคันเดียว
ทางด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่า

ก็ได้แบ่งกำลังชุดสืบสวนออกเป็นสามชุด
ทั้งของภูทรภาคเจ็ดของตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมแล้วก็ของสพเมืองนครปฐมด้วย
ตอนนี้ทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะอยู่ที่ไหนเนี่ยทราบแล้ว
ยังอยู่ในพื้นที่ของตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
ยังไม่ได้หนีออกนอกประเทศแต่ว่ายังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้
เนื่องจากเกรงว่าจะไหวตัวทัน
แม้ว่าตอนนี้ตำรวจจะรู้ตัวว่าผู้ต้องหาอยู่ที่ไหนนะครับแต่ว่าอาจจะติดขัดปัญหาบ้าง
เพราะเมื่อจะเข้าจับคุมผู้ต้องหาก็จะเคลื่อนย้ายหนี
เพราะว่ามีพฤติการในการตั้งใจหลบหนีอยู่แล้ว
ทำให้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถตามจับกลุ่มได้
อะไรยังไงถึงนำตัวในลบมาดำเนินคดีไม่ได้ ก็ถ้าถ้ารู้ตัวจงก็จะนำนำตัวมาโดยเร็วนะครับ เพราะว่าดูเหมือนทางเจ้าหน้าที่มีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะ
เป็นตัวในลบเองหรือว่าเป็นตัวคนใกล้ชิดเองก็ที่มีการติดต่อแต่มันติดปัญหา ก็เป็นเทคนิคของคนผู้ทำความผิดนะครับว่าเขาต้องหลบหนีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็ ถึงแม้เขาจะ หลีกเลี่ยงไปเราก็ทำเต็มที่นะครับตรงนี้
หมายถึงว่ามีการวางกำลังเพื่อที่จะควบคุมเขาไว้แล้วถูกไหมครับ
เรามีชุดสืบสวนนะครับชุดสืบสวนที่แบ่งทั้งเป็นชุดสืบสวนภาคสืบสวนจังหวัดแล้วก็สถานีตำรวจนะครับ
ในการที่ติดตามผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้เร็วนะครับ
ทีนี้นายวัลลบห้วยหงทองผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยคนนี้นะฮะ

ก็เพราะว่ามีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในจังหวัดคนก็เลยเรียกกันว่าเสียลบนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติแล้วก็พลตำรวจตรีคำรณยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
เพราะว่านายวัลลบก็เป็นชาวบ้านจังหวัดนครปฐมคนหนึ่งนี่แหละ
ไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลมีชื่อเสียงมีบารมีอะไรยืนยันว่าตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวผู้ต้องหาอย่างเต็มที่
ไม่ใช่ว่ายังจับไม่ได้เพราะว่ามีการต่อรองกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อะไรอย่างนี้ไม่มี
ตำรวจยืนยันว่าไม่ใช่อันนี้คือในลบไม่ใช่ว่าเป็นเสียลกเสียลบมีอิทธิพลอะไรนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
วันนี้ท่านบอกว่ามั่นใจว่าคดีนี้ที่สุดแล้วผู้ต้องหาจะมามอบตัว
ส่วนข่าวที่บอกว่าผู้ต้องหาได้ติดต่อมาบอกว่าจะมอบตัว
แต่ต่อรองว่าถ้ามามอบตัวก็ต้องได้รับการประกันตัว
นี่นะจะต้องมีอะไรนะไม่ไปทำแผน
ไม่ให้นักข่าวถ่ายภาพ โอ้โหเนี่ย

พบตรบอกว่าเสียอ้วนนี่ยังเคยบอกมาแล้วว่าเลือกเอา

ก็ถามท่านผอบตรไงว่าจะยื่นคำขาดเหมือนคดีเสียอ้วนไหม
ว่าให้เลือกให้เลือกทางตันหรือทางตายให้เลือกเอา
ท่านบอกว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นเพราะมั่นใจว่าตัวในลบหรือเสียลบน่าจะมอบตัวนะท่านบอกแบบ
แล้วถ้ามามอบตัวเนี่ยพบตรบอกว่าถ้าเป็นตนเองนะ
ยังไงก็ไม่ให้ประกันตัวแน่นอนเพราะมันง่ายไป
ที่คุณก่อเหตุสะเทือนขวัญคดีอุชกันขนาดนี้มามอบตัวแล้วจะขอประกันตัวแล้วต้องให้ประกันตัว
เชื่อว่าตอนนี้ยังอยู่ในเมืองไทยนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงท่านพบตรนะครับ
เนี่ยค่ะเหมือนท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำชับไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรทุกภาคนะคะ ครับ
เข้มงวดให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ก็จะดูเรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วย

อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ก็ฉันก็เชื่อมั่นว่าในลบหรือเสียลบน่าจะมอบตัว
ถ้าเป็นท่านเองท่านก็แนะนำให้มอบตัว

คือท่านบอกว่าถ้าได้ตัวมาก็ต้องมาสอบกันล่ะ
ว่าไอ้มูลเหตุจูงใจเนี่ยมันยังไงถึงต้องไปฆ่าเขาขนาดนั้น
ส่วนทางครอบครัวของน้องเนิร์สนะคะ

ก็บอกว่าช่วงวันนี้นะคะช่วงสิบโมงเช้าค่ะ
ครอบครัวได้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
น้องเนิร์สนะคะหรือว่านางสาวณพธรกนกเกษมโสพลอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
คุณแม่บอกว่าโอ้โหยังยังเศร้ามากจริงนะคะ
ก่อนกลับเนี่ยคุณแม่พูดกับทีมข่าวของเราสั้นว่า
เมื่อคืนนี้ลูกสาวก็ไม่ได้มาหาไม่ได้มาบอกอะไร
ทางครอบครัวก็เข้าใจว่าดวงวิญญาณน่าจะยังคงอยู่ที่รถ
ก็เลยนิมนต์พระมาอัญเชิญดวงวิญญาณ
ก็ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจากกองบัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
ก็เดินทางไปตรวจสอบร่องรอยวิถีกระสุนด้วยนะคะ

จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบหัวกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ในรถสองหัว

นักข่าวของเราคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียนะคะ
ก็ไปที่อำเภอกำแพงแสนนะคะ
เพื่อไปตามหาครอบครัวของผู้ต้องหา
ก็คือทางฝั่งของนายวัลลบ
พอไปถึงบ้านถูกปิดอยู่แบบนี้ค่ะ

นักข่าวของเราบอกว่าคนในบ้านน่าจะเพิ่งออกไปไม่นานนะ
เพราะว่ายังมีการแขวนเสื้อผ้าอยู่ที่ราวตากผ้าหน้าบ้านอยู่เลยค่ะ
เหมือนกับเพิ่งตากผ้าเอาไว้อะครับเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกว่าเดิมทีเสียลบอยู่บ้านหลังนี้จริง
ส่วนจะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่าเนี่ย
ทางทีมข่าวตรวจสอบจากสายตาดูก็แล้วกัน

สภาพความเป็นอยู่แบบนี้จะมีอิทธิพลไหม

บอกลองดูลองมองดูสภาพบ้าน

เพื่อนบ้านบอกว่าเสียลบก็ไม่เข้ามาที่บ้านอีกเลย
ไม่เห็นไม่ได้แวะมาไม่เห็นนะคะ
คนอื่นในบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะเก็บข้าวของเครื่องใช้ไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว
ตั้งแต่เป็นข่าวก็คาดว่าน่าจะออกไปตอนเช้า

ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตัวผู้ต้องหากับผู้เสียชีวิตเนี่ย

เพราะว่าตัวน้องเนิร์ดเคยมาที่นี่ค่ะ

ตัวในลบเองก็ไม่เคยออกมาพูดคุยกับเพื่อนบ้าน

แต่เคยพาน้องเนิร์สไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ

เขาไม่อยู่ตั้งแต่เมื่อวานเหรอ เมื่อเช้ามืดคือเปิดมาเนี่ยบ้านนี้เขาปิดแล้วไม่รู้เขาไปตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่า ตอน เช้าอยู่แล้วเขาก็ ให้ไป เมื่อวานอยู่

คนตายเคยแถวนี้ไหม คนตาย ไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามาหรือไม่มาเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นกันเขาถ้าเขามาก็คือเขาก็ไม่ไม่ไม่ลงมากับสัมมนากับเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมา
ตอนนี้ตำรวจก็มั่นใจค่ะว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานในการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะคะ
เพราะว่าพฤติการรวมถึงเส้นทางในการหลบหนีค่อนข้างชัดเจน
สืบสวนมีข้อมูลพอสมควรแล้วค่ะ
แล้วก็เส้นทางการหลบหนีออกนอกพื้นที่ยากนะคะ
ตำรวจวางกำลังประสานตำรวจท้องที่ใกล้เคียง

ถ้านายลบออกนอกพื้นที่เนี่ยโดนแน่
พอตั้งกำลังสกัดจับเอาไว้เรียบร้อย
เนี่ยค่ะถ้าจับได้เนี่ยพบตรบอกเลยว่าจะถาม
ว่าทำไมถึงลงมือกับผู้หญิงได้อย่างโหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ
ก็ตรงกันทั้งข้อมูลจากชาวบ้านและตำรวจนะ ค่ะ
ก็คือในลบนี่แหละไม่ได้เป็นเสียลงเสียลบอะไรหรอกนะครับ
ไม่ต้องกลัวการต่อรองการช่วยเหลืออะไรนะครับ